ยังมีหลายเรื่องราวเรื่องของการสร้างอาชีพก็ดีเหมือนกัน
ถูกต้องใครว่าหน้าแรงเนี่ยหน้าแรงเนี่ยจะหาอะไรทำไม่ได้
มีค่ะที่จังหวัดแม่ห้องศรนะคะชาวบ้านเขาไปเก็บใบตองตึง
เอามาทำเป็นเหมือนมุงหลังคาเอามาเป็นตับ
อ้าวไปดูกันสิใบตองตึงมันเป็นยังไง
บางคนคืออะไรเหรอใบตองตึง อ่านี่ที่ตามภาพเลยเนี่ยเป็นแบบนี้
เหนียวถูกเอามาห่ออาหารห่อข้าวห่อหมกห่อยาสูบนี่แหละนะคะ

คือผมเคยเห็นเอามาห่อข้าวเหนียวก็มีเหมือนกัน
แล้วมันจะทำให้ข้าวเหนียวหอมด้วย

เวลามันแห้งเนี่ยนะคะเขาก็จะไปเก็บใบตองตึง
เย็บเป็นหลังคาแบบนี้เอาไว้ไปมุงแบบนี้เห็นไหม

เพราะว่ามันคุณสมบัติทนทานอยู่นานเป็นสี่ห้าปีเลยนะคะ
แต่พอช่วงหน้าแรงมาถึงเอาล่ะเป็นช่วงเวลาทำเงินแล้วล่ะค่ะ
เพราะว่าชาวแม่เสรียงจังหวัดแม่ห้องศร
ก็จะไปเก็บใบไม้จากต้นตองตึงที่มันร่วงหล่นลงบนพื้นดินเนี่ย
มาสร้างรายได้แล้วก็สร้างได้ในช่วงนี้แหละ
ก็คือช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมของทุกปี
จะเป็นช่วงระยะเวลาเป็นเงินเป็นทองนะคะ

ตามบริเวณตามป่าตามเขาเราก็จะเห็นว่า
มีชาวบ้านนี้นะคะจอดรถพ่วงรถมอเตอร์ไซค
เอาไว้ริมทางแล้วก็เดินเข้าไปเก็บใบตองตึงแห้งตามพื้น
บางคนก็เก็บตามข้างทางบางคนก็เข้าไปในป่าเลยแบบนี้

เดี๋ยวนึกเกี่ยวข้องกับป่าเยอะเนอะ

เข้าป่าขนลุกตลอดเลย

อันนี้เข้าป่าไปเก็บของที่มันร่วงหล่นลงพื้นแล้ว
ถ้าไม่เก็บมันก็ทิ้งแบบนั้นแหละ
อันนี้เราเก็บมาสร้างรายได้มีประโยชน์นะ
สร้างประโยชน์ได้อย่างดีเลยนะน้อง แน่นอนค่ะ
แต่มันมีเคล็ดลับคือก็ต้องรีบไปแต่เช้า

เพราะถ้าเกิดแดดออกใบมันจะแห้งแล้วมันจะกรอบ ครับ
มันจะเอาไปทำหลังคาได้ไม่สวย
พอเก็บมาได้แบบนี้แล้วนะคะ
ชาวบ้านเขาก็จะนำใบตองตึง
เย็บมามัดเป็นชุด
ชุดละห้าสิบภัยหรือว่าห้าสิบแผ่นนั่นแหละ
แผ่นหนึ่งเนี่ยราคาห้าหกบาท
ทำให้มันเป็นแผงเป็นตับแบบนี้

บวกลบคูณหารแล้วก็จะขายได้ตับละหกร้อยบาท
ปีนึงนี่นะคะชาวบ้านมีรายได้หลายพันบาทนะบางคนสี่ห้าพันบางคนชำนาญหน่อย

ถ้านึกไม่ออกเอาไปเรียงเป็นหลังคายังไงเนี่ย

ที่เขาบอกว่าร้อนจนตับแตกเข้าใจไหม
เวลาอากาศร้อนมากตับที่มันพับกันอยู่

เป็นภูมิปัญญาอีกแบบหนึ่งของชาวโบราณสมัยที่ยังไม่มี

อันนี้ไม่เกี่ยวนี่มันหน้าน้องใบตองตึง
ส่วนที่เราให้ดูเมื่อสักครู่เป็นใบตองตึง

ให้ได้ดูกันแบบนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ